คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าอาการของหญิงที่กระโดดไปให้รถไฟเหยียบร่าง

เราเสนอข่าวนี้เมื่อวานนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแพทย์ก็สามารถยื้อชีวิตได้แล้วนะคะ
จากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคค่ะ
ส่วนสาเหตุที่คิดสั้นนั้นน่าจะมาจากความเครียดที่โรครุมเร้าค่ะ
นางสาวกาญจนาสุขปานนท์อายุ ห้าสิบ ปี
อาจารย์แผนกบัญชีวิทยาลัยเทคนิคบุรีรำ
อยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำอย่างใกล้ชิดนะคะ
หลังจากที่กระโดดลงไปนอนพาดรางรถไฟ
บนชาญชาลาสถานีรถไฟบุรีรำให้รถไฟเหยียบร่างขาดสองท่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ค่อนข้างเป็นภาพที่น่ากลัวนะคะ
ซึ่งอาการล่าสุดค่ะนายแพทย์กรวุฒิสุขสนิท
ก็กล่าวว่าอาการผู้ป่วยนั้นพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ชีพจรรวมถึงความดันโลหิตเริ่มคงที่
แต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาค่ะ
และอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
เนื่องจากต้องเฝ้าระวังภาวะของการติดเชื้อ

โดยผู้ป่วยตอนนี้นะคะก็รู้สึกตัวดี
สามารถที่จะสื่อสารได้ด้วยการเขียนข้อความต่างๆ
แต่ยังไม่สามารถพูดตอบโต้ได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ

ถึงสาเหตุจูงใจที่ทำให้คิดสั้น

เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยเข้ารับการรักษาอาการป่วย
และเข้ารับการผ่าตัดบริเวณทรวงอกมาแล้วนะคะ